เป็นยังไงเมื่อวานนี้พอสี่โมงเย็นแล้วได้เฮหรือว่าได้โฮกัน
ให้ดูหน่อยเลขท้ายเก้าหนึ่งที่ออกมาคุณผู้ชม
มีคนถูกเลขท้ายทั้งหมด หกร้อยสอง ใบ

พี่ พี่พี่ ได้เลขรถของพี่มาใช่ไหมแล้วพี่ทุ่มเทมาก โอ้โ ฮ

นี่คือมหาเฮงสุดจริงนะต่อให้ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งก็เหอะ เออ

เฟซบุ๊กจากสาริยาชีวะ

แล้วนี่โพสต์ภาพเซลฟี่คู่กับทะเบียนรถของพี่ นั่นแหละอืม
โอ้ยหกร้อยสองใบค่ะ
คือแบ่งซื้อในแอปเป๋าตังไง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบ แล้วก็ซื้อในลอตเตอรี่ พลัส อีก สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบ
ที่มาของเลขเด็ดพี่บอกว่าทะเบียนรถพี่เลย

รถพี่เพิ่งโดนชนท้ายมาเมื่อวันเสาร์ไง
แล้วพี่เขาเขียนในเฟซบุ๊กเลยนะ
แฮชแท็กงดยืมเงินทุกกรณีเพราะผมมีหนี้ต้องจ่าย
ชอบความชัดเจนของพี่จริง
นอกจากที่ชนบุรีแล้วพาไปดูที่อุตรดิตถ์หน่อยค่ะ
ดวงดีดวงเฮงเจ้าของร้านอะไหล่
นี่คนนี้ถูกรางวัลสลากออมสินพิเศษ
งวดหนึ่งธันวาห้าสิบล้านพี่เบิร์ต

คือรางวัลจะมีช่วงนี้ช่วงเนี่ยตุลาพฤศจิกาเนี่ยแหละ
พี่เขาบอกว่าตื่นเต้นมากนะถูกห้าสิบล้านแบบไม่คาดฝัน
สลากออมสินที่ถูกรางวัลซื้อไว้นานแล้ว

พี่ซื้อสลากออมสินยังไงให้ถูกพี่บอกผมหน่อย

แต่คือแต่คือเขาบอกว่าคนที่ซื้อสลากออมสินก็ถูกเยอะเหมือนกันนะพี่นี่

เหรอ เออแต่รอบนี้ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ครั้งแรกในชีวิตแหละ เออ
ฝากเงินก้อนนี้เอาไว้ไว้เป็นเงินออม
ไว้ที่ธนาคารออมสินเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรงวดนี้ใครพลาดหวังงวดหน้าเอาใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมเรามีเวลาให้ สิบห้า วัน สิบหก วันนะ
แต่ยังไงก็ตามก็เบาได้เบานะครับ